ของวงการมวยไทยนะครับทางด้านชมรมกีฬาต่อสู้
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับก็โพสต์แสดงความเสียใจนะครับ
กับการจากไปของนายกิติชัยแจ้งข่าวนะครับหรือชื่อมวยไทยคือเพชรเก่ง
ไก่ย่างห้าดาวนะครับจากอาการเลือดข้างในสมอง
หลังจากที่เขาเนี่ยเดินทางไปชกมวยที่ประเทศมาเลเซียนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณเที่ยงตรงของเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ถือเป็นความสูญเสียของวงการมวยไทยติดติดกันเลยไม่ถึงเดือนนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมก็เพิ่งเสียชีวิตไป
เมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับหลังจากที่โดนฟันศอกศีรษะกระแทกพื้น
แล้วก็เกิดอาการเลือดข้างสมองด้วยนะครับ
ก็ทำให้สมองตายแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ